วานนี้ครอบครัวศรีราชายาค่ะนำโดยอาเปี๊ยกอรัญญานะคะ
แล้วก็คุณอีฟพุทธธิดารวมไปถึงเพื่อนนักแสดงอีกมากมายนะคะ
รวมตัวกันที่วัดเทพศิรินทราวาสค่ะ
ทำบุญให้กับอาต้อยเศรษฐาในการจากไปครบหนึ่งปีนั่นเองค่ะ
จริงแล้ววันที่อาต้อยเสียคือวันนี้นะคะ
กุมภาพันธ์เมื่อปีที่แล้วแต่เนื่องด้วยเมื่อวานนี้อาจจะเป็นวันสะดวกของครอบครัวนะคะ
ต้อยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดด้วยวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
พิธีทำบุญเมื่อวานนี้เป็นไปด้วยความเรียบง่าย
พระสงฆ์สวดมนต์ตอนเวลาสิบโมงเช้านะคะ
ครอบครัวก็มีการถวายเพลงพระรับประทานอาหารร่วมกันตอน สิบเอ็ด โมงค่ะ
จากภาพที่เราเห็นก็สัมผัสได้เลยนะคะ
ว่าอาต้อยนั้นจะจากไปแล้วแต่ว่าเพื่อนนักแสดงไม่เคยทอดทิ้งกัน
ยังคงแวะเวียนมาทำบุญให้กับอาต้อย
ขณะเดียวกันก็คอยให้กำลังใจเยอะเลยกับอาเปี๊ยกอรัญญานะคะ
อาวินัยพันธุรักษ์นะคะเพื่อนนักแสดงผู้จัดละครอย่างอาตู่นพพล
อาก้อยทาริกาธิดาทิพย์อากรอบสุจารุจินดานะคะ
เชื่อว่าความรู้สึกรักแล้วก็คิดถึงของทุกคนที่มาร่วมงานเมื่อวานนี้
ส่งไปถึงอาต้อยอย่างแน่นอนค่ะ
นะคะก็อาต้อยยังอยู่ในใจเสมอนะคะ